ซึ่งก็ไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่พลเอกประวิตรจะนั่งให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อมวลชนนะครับ
โศกวิบสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปทก็ได้เตือนสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
หรือว่าสนชนะครับให้ระวังการขยายอำนาจของสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่ เกินเจตนารมณ์ว่าอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ขณะที่ตัวแทนของสนชก็ถกเครียดนะครับก่อนที่จะชี้แจงกรรมการร่างรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้
โดยคณะกรรมธิการสามัญพิจารณาศึกษาเสนอแนะและรวบรวมความเห็นเพื่อประกอบการพิจารณา
จัดทำร่างรัฐมนูลของสนชประชุมเครียดเป็นเวลาหลายชั่วโมงเพื่อหาข้อยุติ
ถึงวัตถุประสงค์และเจตนารมณ์ของคำถามพ่วงประชามติ รวมถึงข้อเสนอของสมาชิกสนชบางส่วน
ที่ต้องการให้สวสามารถเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้
โดยกรรมธิการทั้งหมดปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ใดนะครับ
โดยบอกว่าจะไปชี้แจงต่อที่ประชุมคณะกรรมการร่างรัฐมนูลในช่วงบ่ายวันพรุ่งนี้เลยทีเดียว
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีให้ความมั่นใจว่าทุกอย่างยังคงเป็นไปตามรถแมพไม่มีการเปลี่ยนแปลง
และขออย่ากังวลเรื่องนายกรัฐมนตรีคนนอกมากจนเกินไป
ขึ้นมานั่นแหละ นะ

ชื่อนายกรัฐมนตรีได้และส่งผลจูงใจให้ประชาชนเห็นชอบ
ในประเด็นดังกล่าวก็ถือว่าเข้าข่ายบิดเบือน
แล้วก็มีความผิดตามกฎหมายประชามติ
แต่หากเป็นการอธิบายด้วยความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ไม่ได้มีเจตนาชักจูงชี้นำก็ไม่ถือว่าเป็นการบิดเบือน
พร้อมยืนยันว่าคำถามพ่วงประชามติไม่สามารถตีความมากกว่าที่กำหนดไว้
คือให้อำนาจสวเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
เช่นเดียวกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันโคศกวิปสปท.
ระบุว่าตามหลักประชาธิปไตยทั่วโลก
ผู้เสนอชื่อนายกรัฐมนตรีควรเป็นสอสอ
หากกำหนดให้สวเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีได้
ขัดต่อหลักการนี้และต้องพิจารณาว่าขัดต่อรัฐมนูลหรือไม่
ซึ่งส่วนตัวเห็นว่าไม่ควรสร้างกับดักนี้ขึ้นอีก

เพื่อต้องการให้สวเข้ามาช่วยแก้ปัญหาช่วงวิกฤต ห้า ปีแรกเท่านั้น